อันนี้เลยต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ก็คือพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนก็ไม่ค่อยเดินลูกค้าก็ไม่ค่อยออกมาร้านค้าก็ขายของไม่ค่อยได้นะคะ
อยากจะแนะนำร้านนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาคนเคยไปอุดหนุนเยอะ
แต่ช่วงเนี้ยเงียบมากร้านนี้เป็นร้านขายชุดชั้นในมือสอง
มีด้วยเหรอชุดชั้นในมือสองไปดูค่ะ
อ่า ฟังไม่ผิดค่ะคุณนอกจากพวกรองเท้าเสื้อผ้ามือสองแล้ว
ชุดชั้นในมือสองแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
คือบอกไว้ก่อนมันเป็นของที่ถูกกฎหมายนะ
คือมันถูกกฎหมายยังไงหมายถึงว่าเขาซื้อมาจริงจังนะ

ไม่ได้ไปรวบมาตามราวผ้าของใครนะ

แล้วคุณดูนะอันนี้เราให้ดูเป็นบรรยากาศที่ที่เราเห็น
จากร้านขายเสื้อชั้นในชุดชั้นในมือสอง
นางปิ่นวงสนั่นศรีอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของร้านชุดชั้นในมือสองแห่งนี้
เขาก็เล่าให้ทีมงานตลอดข่าวฟังเนาะบอกว่า
ก่อนจะมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าค่ะ
ร้านของเธอเต็มไปด้วยลูกค้าเลยนะ
ลูกค้าเนี่ยมารุมเลยใช้คำว่ามารุม
ซื้อชุดชั้นในแล้วก็กางเกงในมือสองมาแบบ
ล้นหลามแต่ตอนนี้คุณดูบรรยากาศสิ
ลูกค้าเนี่ยเหลือน้อยลงไปมาก
คุณดูเห็นไหมเงียบเหงามาก
ลูกค้าเขามักจะมาซื้อชุดชั้นใน

มีทั้งชุดชั้นในแบบธรรมดาคุณชนะ
บิกินี่บิกินี่คุณชอบไหม อุปจัปตะหุย

และบางชิ้นยังไงรู้ไหมคะ เป็นของแบรนด์เนมก็คือของมียี่ห้อนั่นเอง ยังไงครับ
แล้วก็เขาบอกว่าจริงถึงแม้ยอดขายช่วงนี้จะลดลงนะแต่ก็อาจจะสู้สู้ต่อไป
ก็หวังใจแหละว่าหลังโควิดหายไปเขาจะกลับมาขายดิบขายดีเหมือนเดิมเนาะ มันมัน
มันก็มีราคาที่ถูกนะคือมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ
ใช่อะคุณ ดู คุณเห็นไหม ป้ายน่ะ ราคาไม่กี่บาท
คืออย่างนี้ชุดชั้นในหรือชุดว่ายน้ำบิกินี่อะไรต่างเนี่ย
คุณถ้าเกิดเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์เนม

ราคามันสูงใช้คำว่าแพงเลยเป็นพัน

เป็นคนไม่ดี ก็อยากรู้คุณรู้ได้ไงอะของผู้หญิงอะ เออนี่กำลังคุยคุยเคลิ้มเลยเนี่ยเคลิ้มเลย ไม่คุยด้วยแล้ว อ้าวไม่ยอม
เดินยังไงเวลาเดิน แล้วอุ้ยตกอุ้ยใต้ป้ายราคาโดนโดนตาอุ้ยทำไมมันแพงจังพัน
ลำบากนะ จะไม่รู้จะมองซ้ายมองขวา แล้วมันยังไงดี เออ แล้วบางทีเราต้องไปไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ

วันหลังไปเดินชุดผู้ชายไปนะคะแต่อย่างนี้ต้องบอกว่า
ปิ่นเขาเป็นแม่ค้าที่สู้ชีวิตคนหนึ่งเลยนะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมมองแบบนี้ละกันว่า

สำหรับคนบางคนที่เขาต้องการเนี่ย
จะซื้อของแบบนี้ไม่ว่ากัน
แต่ว่าถ้าเกิดซื้อเสื้อผ้ามือสองหรืออะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ก็ทำความสะอาดก็แล้วกัน

ใช่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพและเป็นหนึ่งทางเลือกด้วยเหมือนกันนะคะ